ถ้าย้อนไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยวันนั้นที่อุดรธานีฝนตกหนัก
ฝนตกเยอะมากในเขตเทศบาลนครอุดรธานีน้ำท่วมขังเต็มไปหมด ค่ะ
หน้าลงลงหน้าโรงเรียนเนี่ยน้ำท่วมขังคือมีเด็กนักเรียนเนี่ย
เดินมาหน้าโรงเรียนแล้วถูกไฟดูดเนี่ยเยอะแยะมาก อืม
วันนั้นรู้สึกจะห้าคน นี่คือหนึ่งในห้านะฮะ น้องจีดาภานะครับ ค่ะ
คือเดินเดินมาเนี่ยแล้วจะเห็นน้องเนี่ย ล้มฟุบจมน้ำลงไปเลยนี่เห็นไหมฮะ
นี่ค่ะ มาอยู่ใกล้ใกล้เสาไฟด้วยนะ แล้วหงายหลังไปเลย ใช่ค่ะ
จะมีเนี่ยฮะ ผู้ที่เขานี่เข็นรถผ่านมานะฮะ
แล้วจะมีคนเข้ามาช่วยก่อนคนนึง นี่นี่ที่แฟนของเขาเรียกบอกมาช่วยหน่อย
มาช่วยหน่อยคุณสุภารัฐนี่เป็นสาวหล่ออืมอ่า
ซึ่งความจริงเธอบอกเธอเองเธอก็เพิ่งบาดเจ็บจากรถจักรยานยนต์ล้มมา
แต่ก็เนี่ยฮะมาดึงดึงขึ้นมาแต่น้องแน่นิ่งไปแล้ว
จมน้ำอยู่พักหนึ่งด้วย แน่นิ่งไปแล้ว คุณสุภารัตน์บอกพยายามจะปั๊มหัวใจ ค่ะ
แต่ก็ปั๊มไม่ไหวนะฮะเพราะว่าตัวเองก็เป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหมฮะ
แรงก็น้อยแม้จะเป็นสาวหล่อนี่แล้วมีเด็กนักเรียนชายคนหนึ่ง
เข้ามาช่วยปั๊มหัวใจ ชื่อน้องบอสนะฮะ คือน้องบอสเนี่ย ค่ะ
น้องผู้หญิงที่ที่ถูกไฟช็อตตรงเสาไฟฟ้าเนี่ยอยู่มสามนะฮะน้องบอสนี่ อายุสิบเจ็ดนะครับ
อยู่มห้า คือทีแรกเนี่ยน้องบอสบอกเข้ามาถึงเนี่ยเห็นน้องเนี่ยแบบนอนสลบแน่นิ่งไปแล้ว
แล้วมีความจริงมีคุณยายอีกคนนึงคุณยายเนี่ยพยายามจะใช้มือเนี่ย
ตบเข้าไปที่หน้าอกของเด็กเพื่อจะกระตุ้นให้เด็กตื่นน้องบอสบอกยายไม่ต้องยายไม่ต้องเดี๋ยวผมทำเอง
สุดท้ายน้องบอสเนี่ย ปั๊มหัวใจให้กับเด็กนักเรียนหญิงคนนี้จนฟื้นคืนสติขึ้นมานะครับ
แล้วน้องก็บอกว่าหนูถูกไฟดูด มันดราม่ามากกว่านั้นนะคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าคุณยายที่พยายามมาช่วยเด็กคนนี้ทีแรกเนี่ยคุณยายเนี่ยขับรถมาหน้าโรงเรียนแห่งนี้
เพื่อจะมารับหลานสาวกลับบ้าน แล้วเห็นว่ามีเด็กเนี่ย จมน้ำหมดสติ
ถูกไฟดูดเห็นเขาช่วยกันก็เลยจะเข้าไปช่วยด้วย จังหวะที่พลิกเด็กขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะปั๊มหัวใจกันเนี่ย
ไปเห็นหน้าอกเสื้อเป็นชื่อนามสกุลของหลานสาวตัวเองทีนี้โอ้โหเนี่ยฮะแต่สุดท้ายช่วยกันทันนะครับ

น้องรอดชีวิตได้แบบนี้ฮะ น้องบอสนายปรัชญาใจบุญนะครับ
มาช่วยเหลือเด็กนักเรียนวันศุกร์ที่ผ่านมา และวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เปิดเรียนเช้าวันจันทร์ ที่โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์ โรงเรียนของน้องบอส
มีพิธีมอบเกียรติบัตรกันเลยนะฮะ เห็นแล้วขนลุก
ใช่คนทำอะไรดีมันต้องชื่นชมแบบนี้แหละพี่อุ๋ยเป็นกำลังใจนะ
ใช่นี่ เสียงกรี๊ดเสียงปรบมือ
เมื่อวานแอบกระซิบถามน้องนิดนึงนะคะโทรศัพท์ไปหาเขาบอกว่า ปรัชญาใจบุญนะคะเมื่อวานแอบกระซิบถามน้องนิดนึงนะคะโทรศัพท์ไปหาเขาบอกว่าผม นี่น้องบอสนะฮะท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้หลายหน่วยงานนะ
ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนี่คือน้องบอสนะฮะ

เรียนรอดออยู่ด้วยนี่เห็นไหมที่บอกผมเรียนรอดอมาคุณยาย
เดี๋ยวผมปั๊มหัวใจเองหน้าตาหล่อตัวสูงจิตใจดีอีก
ผอโรงเรียนศึกษาธิการจังหวัดวันนี้มามอบเกียรติบัตร
มอบเงินทุนการศึกษาให้กับน้องบอส ตอนนี้เรียนชั้นม ห้านะฮะ ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางพันเอกธนาวีวิชาชัยรองผู้มนวยการ
อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรอุดรธานี
วันนี้บอกว่าทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็ชื่นชมน้องบอสมาก
ถือว่ากล้าหารมากนะไปช่วยคนที่แบบถูกไฟดูดจมน้ำ
แล้วก็ใช้วิชาความรู้จากการเรียนรอดอเนี่ย
แล้วก็ประกาศเกียรติคุณระดับประเทศให้รับรู้กัน
และจะสนับสนุนให้เข้าสอบโรงเรียนเตรียมทหารอีกครั้ง
หลังจากปีที่ผ่านมาตอนอยู่มสี่บอสเคยมาสอบแล้ว
แต่ไม่ผ่าน เดี๋ยวจะสนับสนุนให้มาสอบอีก ค่ะ
นี่ภาพตอนที่เรียนรอดอเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ ทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบก
ที่ ยี่สิบสี่ ค่ายประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานี
ตั้งแถวกองกิตยศเลย ร้องเพลงรอดอกระแบบดังกระหึ่ม
ค่ายทหารเลย เพื่อมอบเกียรติบัตรให้กับ นักศึกษาวิชาทหาร
ปรัชญาใจบุญฟังเพลงนี้แล้วมันคึกคักเลย
หลังแล้วมันฮึกเหิมใช่ปะเรียนรอดอเบียนลงเรียนตอนเช้าก็ไปหน้า
เสาธงเลย นึกถึงตอนผมเรียนม.ปลาย กี่ปีแล้วคะ?
ผมก็ไปหน้าเสาทงอย่างนี้คุณเขียนมาสอน ค่ะ
โดนทำโทษหรืออะไรคะ เชิญธงขึ้นเสา ทำเวร อ่านี่เห็นไหมบอสเห็นไหมฮะ
ขอให้สอบเตรียมทหารผ่านนะน้องนะ ชื่นชมมากๆจริงๆค่ะ
แล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเชื่อว่าท่านก็จำได้อยู่แล้วนะฮะ
เหตุการณ์นั้นเป็นน้องบาสนะฮะนี่ น้องบาสเนี่ย
นักศึกษาปวส แผนกคอมพิวเตอร์ของวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี
ไปช่วยเด็กนักเรียนที่ถูกไฟดูดเหมือนกัน และตัวเองก็ถูกดูด ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมฮะทีแรกเนี่ยขอร่มแล้วร่มมันหัก
เพราะบาสบอกรู้แล้วว่าน้องถูกไฟดูดเนี่ยเอามือไปจับไม่ได้
เขาก็ส่งผ้ามาให้ก็ดึงตัวขึ้นมาแล้วนี่พอดึงขึ้นมาถึงข้างบนได้เนี่ย
พ้นจุดไฟดูดเนี่ยบาสนี่เซเลย
เพราะโดนไฟดูดเหมือนกัน ไปอยู่โรงพยาบาลอยู่วันหนึ่งนะฮะ
รักษาอาการหายจากอาการบาดเจ็บเรียบร้อยน้องที่ไปช่วยก็ปลอดภัยแล้วนะฮะ
ล่าสุดวันนี้นะครับที่วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีวันนี้เปิดเรียนเหมือนกัน
น้องบาสอัธชัยอาจอุดม นี่ฮะ ทางสถาบันเนี่ย
แล้วก็ทางอบจของอุดรธานีด้วย มามอบเงินทุนการศึกษาให้ ห้าพัน บาท
ทางหอการค้านะฮะมามอบโทรศัพท์มือถือให้บาสหนึ่งเครื่อง
เพราะตอนไปช่วยเด็กเนี่ยมือถือจมน้ำเปียกน้ำ
ทีแรกบาสเขามีคนที่บริจาคเงินมาช่วยเหลือนะ
หลังจากทราบข่าวว่าน้องบาดเจ็บด้วยบาสบอกตั้งใจเอาเงินบริจาคไปซ่อมมือถือ
บาสบอกว่าต้องขอบคุณพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีด้วยนะฮะ
ค่ะ อ่าแล้วก็วีดีโอคอลมาให้กำลังใจมาขอบคุณด้วย
บาสบอกรู้สึกตื้นตันใจมากที่มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็มอบโทรศัพท์มือถือใหม่ให้
ด้านการศึกษาตั้งใจว่าจะเรียนต่อคณะวิศวะคอมพิวเตอร์
หลังจากจบ ปวส ที่เทคนิคอุดรธานี รู้สึกตื้นตันใจครับ เพราะว่าไม่เคยได
จะไปต่อวิศวะคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
วิทยาเขตขอนแก่นเพราะอยู่ใกล้บ้าน จะได้ดูแลคุณยายด้วย
เงินที่มีคนบริจาค มาให้ เดี๋ยวจะนำไปช่วยเหลือคุณยายด้วย ถ้าจะนำ ตอนนี้ยังยัง
ปรับปรุงเรื่องของบ้านที่อยู่ด้วย
ใจครับเพราะว่าไม่เคยได้อะไรแบบนี้มาก่อน ครับ ดีใจด้วยครับขอบคุณครับที่เป็นห่วงแล้วก็ ไอ้มอบเงินรางวัลให้ไอ้เงินทุนให้ นี่น้องบาสนะฮะขณะเดียวกันนะครับ

ให้ทุนเรียนฟรีกับบาสแล้วนะฮะ อีกหลายมหาวิทยาลัยก็พร้อมจะรับให้ทุนเรียนฟรีจนจบปริญญาตรีด้วย
หลังจากจบปวสอนอกจากน้องบาสกับน้องบอส คือถ้าย้อนไปดูเหตุการณ์ของ น้องบอสนะฮะ
นักเรียนชั้นมห้าเนี่ย จะเห็นว่ามีผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือก็คือน้องคนนี้
นี่คือน้องคนที่ถูกไฟดูด อ่าแล้วนั่นคุณยาย น้อง สาวหล่อคนนี้ไปช่วยคนแรกเลย ใช่ค่ะ
น้องสุภารัฐนะครับอายุยี่สิบแปดปีนี่เป็นฮีโร่คนหนึ่งเหมือนกัน
บอกว่าวันนั้นเนี่ยกำลัง ขี่รถกลับมากับแฟน นะไปรับรีเทนเนอร์ที่คลินิกทำฟัน
มาถึงตรงนั้นเนี่ยเห็นน้องจมน้ำอยู่หน้าโรงเรียน ก็จอดรถแล้วก็ลงไปช่วยนะครับ
แล้วน้องบอสก็เข้ามาช่วยปั๊มหัวใจจนสามารถช่วยชีวิตน้องที่จมน้ำเอาไว้ได้
ที่ถูกไฟดูดแล้วก็มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลด้วยนะฮะ
ส่วนคุณยายของน้องนะครับคุณยายสมทวินอายุหกสิบสองนะครับ
วันนี้ก็ บอกขอขอบคุณทุกคนจริงๆ ถ้าไม่รีบเข้ามาช่วยตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหลานสาวเหมือนกัน ขอบคุณลูกมากขอบคุณน้อง ค่ะ
แต่มัน เป็น มันเป็น เรื่องราวที่ทำให้ ทุกคนเนี่ย มีแรงบันดาลใจที่เชื่อมั่นในการทำความดีนะ เจ็บ หนูช่วยเต็มที่
ต้องขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพลเมืองดีทุกคนจริงต้องใช้คำว่าเสี่ยงชีวิตจริงนะ
เพราะตัวเองก็เสี่ยงที่จะโดนไฟดูดเหมือนกันเพื่อที่จะไปช่วยชีวิตคนอื่นอะ
เขารู้ทั้งนั้นว่าว่าเด็กจมน้ำเพราะถูกไฟดูด แต่เขาไม่แบบไม่อิดออดเลยที่จะไปช่วย ใช่